อะไรครับ อย่าไปว่าเขาสิเขาอุตส่าห์เล่นกับเราแล้ว
เออคือร้อนแบบนี้พาไปทำกิจกรรมทางน้ำหน่อย
พาไปพาย ซัพ บอร์ด ที่จังหวัดกาญจนบุรี
พาไปดูนี่เลยแม่น้ำแควน้อยและน้ำตกไซโยก
คุณผู้ชมบรรยากาศจะดีขนาดไหน
ติดตามในช่วง สะบัดทั่ว ไทย สะบัด ทั่ว ไทย
สบัดทั่วไทยเย้วันนี้ฮะ
ผมอยู่ที่กิจลาเผาอำเภอสายโยกจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองครับ
นั่นก็คือที่นี่เลยแม่น้ำแควน้อย

ดูสิฮะแม่น้ำเนี่ยเชี่ยวจังเลยนะครับ
แต่ว่าผมต้องไปหาไกด์นำทางกันก่อน
เขารออยู่ตรงนู้นแล้วไปกันเลยจ้า
ตอนนี้เราก็อยู่กับไก่นำทางแห้ง
ไกด์นำทางนั่นเอง
เย้ ที่อำเภอไทรโยคแห่งนี้จริงๆแล้วมีสถาน

เป็นกิจกรรมในการพาย ซัพบอร์ดนะครับ
ผ่านแม่น้ำแควน้อยนะครับ ผ่านผืนป่านะครับ

ที่สำคัญเราจะได้เห็นตัวของน้ำตกไซโยกด้วย
ใช่ครับแล้วก็จะผ่านผานะครับที่มีความสวยงาม

จะไปถึงหรือไม่ไปดูครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณ
น้ำตกไซโยกใหญ่นะฮะ
จะเห็นได้ว่านี่มีน้ำตกไหลลงมา

ใช่ครับตรงนี้ครับก็จะเป็นจุด
ที่นักท่องเที่ยวนิยมจะมาเล่นน้ำกันนะครับ
อีกหนึ่งจุดที่เรามาถึงนั่นก็คือที่ไหนฮะ

มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมมาเล่นน้ำกันด้วยตรงนี้
แล้วปกติคือน้ำเขาไหลมาตลอดเลยไหมฮะ

แต่ก็จะมีไหลเบาบ้างไหลแรงบ้างครับ
สำหรับที่ต่อไปที่เราจะไปคือที่ไหนนะฮะ
เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าผากันนะครับ เป็นหน้าผาหินนะครับ
ไปเส้นนี้แหละครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม

แต่เป็นที่พักนะครับ หาดสวรรค์

แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นหน้าผาแล้ว
แต่ก็ยังไม่ชัดเจนแล้วก็สวยงามเท่าไหร่

ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ เราก็จะถึงกันแล้วครับ

ผาหินจะสวยแบบที่คุณโฟนบอกไว้หรือเปล่านะครับ ใช่ครับ
ไปไปดูกันเลยครับ

ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยเหลือร่องรอยของรังผึ้งแล้วนะครับ
แต่เมื่อก่อนเนี่ยผึ้งจะนิยมมาทำรังบนผานี้ครับ

เสียงกล้องข้างบนก็เพราะว่าอ่ามันเป็นแนวหน้าผานะครับ

ซึ่งซึ่งตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าเสียง echo นะ

ว้าว ตรงนี้กว้างจัง นี่คือที่ไหนครับพี่?

ทางด้านในถ้ำเนี่ยเขาลือกันว่า
มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ด้านในด้วย
เห็นบอกว่ามีอีกจุดหนึ่งท้าทายเหมือนกัน
ตรงจุดนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเลยไปสักนิดหนึ่งเนี่ย
เราก็จะเจอหน้าผานะครับ
ที่มันมีเหมือนกับคล้ายๆเหมือนเป็นเป็นเป็นหลังคาของถ้ำ
แล้ว ซัพบอร์ด เนี่ยสามารถพายเข้าไปด้านในได้

ไปดูกันเลยครับ โอเคครับผม

ใช่ครับผมเดี๋ยวเราจะโฉบเข้าไปนิดนึงครับ

เราก็จะค่อยไปถึงจุดหมายปลายทางของเรานะครับ

แต่ว่าถ้าใครอยากจะ adventure ผจญภัยทางน้ำแบบนี้

ติดต่อมาได้ที่ซาฟารีนทัวร์เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง หก หก สอง ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุก
ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ